เราต้องมาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ

จะช่วยนะคะผู้ป่วยต่างมากมายค่ะ
ซึ่งหนึ่งในน้ำใจนั้นนะคะโอ้โหคนบันเทิงล้นหลามจริงค่ะ

ตาตัวแม่นะคะคุณชมพู่อารยาค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขอบริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
ซึ่งเป็นระบบปิดที่จะช่วยผู้ป่วยโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ด้านนางเอกสาวเบลล่ารานีนะคะก็น้ำใจงามไม่แพ้กันค่ะได้บริจาคเงินจำนวน ห้าแสน บาทค่ะ
หลังจากที่ก่อนอันนี้เจ้าตัวได้ติดต่อไปยังที่หมอกล้องนะคะหมอกล้องสรวิทย์
ว่าอยากร่วมบริจาคชุดป้องกันให้กับทีมแพทย์ค่ะ
เช่นเดียวกับพระเอกร่วมช่องนะคะคุณเกรทวรินทรค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ได้ทำการเปิดบัญชีค่ะด้วยจำนวนเงินของตัวเองทั้งหมด ห้าหมื่น บาทค่ะ
แล้วออกมาเชิญชวนแฟนคลับให้ร่วมทำบุญนะคะ
เพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจมอบให้กับสถาบันบำราชนราดูน
ที่กำลังช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้โอ้โหเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าตัวก็ได้เป็นตัวแทนเพื่อนนักแสดงค่ะ
ที่ร่วมสมทบทุนมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นนะคะแอลกอฮอล์ถุงมือเจลล้างมือนะคะ
รวมไปถึงขนมและเครื่องดื่มนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชด้วยค่ะ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือหรือว่าให้กำลังใจกับทีมแพทย์แล้วก็พี่ๆพยาบาลทุกคนที่กำลัง
ต่อสู้กับ โรคโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็อยากบอกทุกๆคนที่ใครช่วยเหลืออะไรกันได้ ก็ตอนนี้ก็อยากให้ช่วยกันนะครับ

พรุ่งนี้วันเกิดครบรอบ สามสิบสี่ ปีของเกรทก็ถือว่านี่เป็นของขวัญละกัน
ของขวัญวันเกิดที่แบบเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ถูกต้องนะคะแล้วปกติเนี่ยคือเขาจะเจอแฟนคลับรวบรวมเจอกันจัดงานเนี่ยแหละค่ะ
แต่ปีนี้ไม่มีงาน ปกติเป็นงานแฟนมิตติ้งจัดงานด้วยกัน
แต่คราวนี้ก็ต้องหยุดพักอยู่บ้านกันแหละเนาะ
คนในวงการบันเทิงเขาเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว
จริงคุณผู้ชมถ้าสนใจอยากจะบริจาคเนี่ย
คือเราสามารถช่วยบริจาคได้กับโครงการของพี่บอยโกศิยพงศ
คนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองก็สามารถส่งต่อได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ